ท่านที่มารับเรื่องให้ในวันนี้ก็คือท่านรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ
ท่านทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณนะครับ

ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ ครับ
ท่านท่านรองอธิบดีฮะวันนี้
หลังจากที่ได้รับเรื่องราวจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องโอโซนแล้ว
เราจะช่วยเหลือหรือว่าดำเนินการอย่างไรได้ต่อบ้างครับท่าน
พรบตัวนี้ก็จะควบคุมกำกับนะครับ
โรงพยาบาลเอกชนนะครับให้เป็นไปตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นเราก็จะส่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
การทำงานของโรงพยาบาลนะครับที่กรณีการให้บริการในเคสนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคุณหมอที่ให้บริการนะครับมาตรฐานการให้บริการ
เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่องของกลไกในการ
ส่งต่อด้วยตรงส่วนนี้นะครับเพื่อตรวจสอบว่าการให้บริการดังกล่าวนะครับเนี่ย
มันเป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพหรือไม่ใช้เครื่องอุปกรณ์ถูกต้องหรือไม่
เหมาะสมหรือไม่ ครับครับ คือคือตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบตรงนี้ให้
ใช่ครับใช่ครับ คาดคาดว่าจะใช้เวลานานไหมฮะ
กว่าที่จะทราบผลออกมาหรือว่าขั้นตอนต่างเนี่ยจะจะใช้เวลาขนาดไหนฮะ
ครับก็คิดว่าคงไม่นานหรอกครับเพราะว่าจริงแล้วเรามี
ทางฝั่งของจังหวัดนะครับเรามีพนักงานเจ้าที่อยู่จังหวัดอยู่แล้ว
ร่วมมือกับจังหวัดให้ดำเนินการเป็นการด่วนเรื่องนี้ครับครับ
คือถ้ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นจริงเนี่ยในกรณีของการวินิจฉัยหรือว่าการรักษา
หรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบ
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องใช่ไหมฮะ
ครับเขาก็จะมีโทษโทษตามกฎหมายของเราครับ

แล้วถ้าในแง่ของสบสเองตรงนี้เรามี
เกณฑ์ของการช่วยเหลือเยียวยาในในเคสที่เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ไหมครับ
ครับในแง่ของกรมสรรพสนะครับถ้าหากว่าทางเราดำเนินการเรื่องนี้นะครับเนี่ย
ก็จะมีการเชิญผู้ประกอบการนะครับนะครับหรือผู้ที่เป็นผู้ดำเนินการโรงพยาบาลนะครับ
พูดคุยในส่วนนี้นะครับแล้วก็เชิญผู้เสียหายนะครับเข้ามาสู่กลไกในการพิจารณานะครับ
ถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้ตรงส่วนนี้นะครับเนี่ย
ก็จะเป็นการชดเชยค่าเสียหายต่างนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ครับ

ท่านผู้ชมครับนี่คือข้อมูลจากทางสบสนะฮะวันนี้ขอบคุณ
ท่านรองอธิบดีนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้แล้วก็การยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะครับ

ครับ สวัสดีครับ ครับ

คือด้วยความที่คดีทางการแพทย์เนี่ยนะครับเป็นคดีที่ค่อนข้างยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเอาหมอมาอ่านเวทระเบียนดูข้อมูลต่าง
ลายมือยึกยือของหมอนะครับต้องยืนยันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ซึ่งผมต้องการผลของทางสบสในการช่วยเข้ามาตรวจสอบตรงส่วนนี้ด้วย
เราจะได้รู้ว่าขั้นตอนต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ที่คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ย
มันไปผิดไปพลาดตรงไหนหรือว่ามันล่าช้าตรงไหนหรือเปล่า

พอเราได้ผลสรุปออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้เดินหน้าต่อ
จะได้รู้ว่าเราจะต้องเดินสเต็ปต่อไปอย่างไร
ครับ ได้เจอคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ลูกชายบ้างไหมเนี่ย

ตั้งแต่ที่น้องเสียยังไม่ได้เจอ
คุณแม่ติดใจเลยใช่ไหมว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะก็มันทำใจยากค่ะ
เพราะว่าลูกหนูยังล่าเริงกินข้าวได้ปกติ
แล้วมันเสียในระยะเวลาที่ไม่ได้นานอะไรเลย
แล้วก็มันนั่นแหละค่ะ
มันก็เลยทำให้เราแบบทำใจไม่ได้
มันทำให้เราติดใจว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรมันมีคำถามในหัวตลอดเลยว่าทำไม

ทำไมลูกเราถึงเสียทั้งที่มันน่าจะรักษาได้
เพราะว่าตัวหมอเองเขาก็บอกว่า

ก็เหมือนเป็นหวัดทั่วไปเราก็สบายใจครับ

เราก็อยากคืออยากให้เขาชี้แจงหน่อยว่าว่า

ทำไมเขาไม่อยู่กับลูกเรา
นี่แหละครับที่เราอยากทราบ
ว่าเด็กอาการโคม่าขนาดนี้คุณไปไหน
ปล่อยให้เฉพาะทีมพยาบาลเหรอนั่งดูอะไรอย่างนี้
แล้วโรงพยาบาลเครื่องมือคุณไม่พร้อม

คุณเอาลูกเราไว้ทำไม
ตั้งกี่ชั่วโมงอะเจ็ดถึงแปดชั่วโมงได้

ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับ

ถึงใครหรือหน่วยไหนหรือใคร
ตรงไหนก็แล้วแต่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เราต้องมาเจอกับชีวิตกับครอบครัวของเราตรงนี้เนี่ย

อยากจะฝากเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ก็ถ้าคุณดูแลใส่ใจลูกเรามากกว่านี้
ลูกเราอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยจริง ๆวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทนายเจด้วยนะครับ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการ
ติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง

ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม
ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ